เนี่ยไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่เจ้าเม็ดเงินควายไทยเพศผู้รู้ภาษาคน ไปกันที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับหนึ่ง
ที่สองบ้านตะเคราะห์ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของคุณบัวพันธ์
ศรีสาลาแสงเจ้าของฟาร์มศรีสาลาแสง
คุณบัวพันธ์เล่าว่าตัวเขาเนี่ยได้เปิดฟาร์มเลี้ยงควาย
จำนวนกว่ายี่สิบตัวและมีพ่อพันธุ์เป็นควายพันธุ์ไทย
ชื่อเจ้าเม็ดเงินควายเพศผู้พันธ์ไทยแสนรู้สั่งได้ดังใจ
บอกเลยว่าสั่งปุ๊บมันทำปั๊บสั่งปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
มันทำปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ อย่างตอนนี้เนี่ย
สั่งให้เจ้าเม็ดเงินนั่งนอนถ่ายรูปเจ้าเม็ดเงินก็จัดให้ไม่เหลือ
จึงทำให้เป็นที่ต้องการของผู้ที่ชื่นชมและอนุรักษ์ควายไทย
สำหรับประวัติและสัดส่วนของเจ้าเม็ดเงินก็คือมันมีอายุห้าปี
หนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมมีเขายาวข้างละหนึ่งเมตร
เคยเข้าประกวดได้รางวัลชนะเลิศมาด้วยล่ะครับกับการประกวดควายงามในงานเจ้าพ่อพญาแหล่
จังหวัดชัยภูมิเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดและปัจจุบันนี้เจ้าเม็ดเงินเนี่ย
มีราคาค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท ต่อกันที่เจ้าโชคกระบี่
ควายตัวเท่าช้างเฮ้ย ควายงามตัวนี้มีชื่อว่าโชคกระบี่
เป็นควายไทยที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จากอุทัยธานีจนตัวใหญ่สวยงาม
ความสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม
อยู่กับเจ้าของที่โชคเจริญอำนวยฟาร์มจังหวัดกระบี
โดยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับมีคนมาขอซื้อในราคาสิบห้าล้านบาท
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยแม่แต่เจ้าของเนี่ยก็ไม่ขาย
ก่อนส่งมอบให้ผู้ประกอบการโรงแรมทางเข้าเขื่อนเชี่ยวหลานมาเลี้ยงชั่วคราว
ให้เห็นความงามของควายไทยและร่วมสร้างกิจกรรมท่องเที่ยวเพิ่ม
นอกเหนือจากการมาเที่ยวชมความงามของเขื่อนเชี่ยวหลานกุ้ยลินเมืองไทย
พร้อมทั้งทำเป็นศูนย์เรียนรู้ควายไทยเรียนรู้การพัฒนาสายพันธุ
ได้ลองขี่ควายตัวใหญ่เรียนรู้การให้อาหารอาบน้ำควาย
ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเด็กที่ได้มาร่วมกิจกรรมได้เป็นอย่างดี
และสุดท้ายเรียกได้ว่าทรงคุณค่าสุดกับเจ้าแก้วฟ้า
พญาควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไปกันที่สอนสิริฟาร์มควายไทย
ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หกสิบหกทับหนึ่งหมู่ที่สองตำบลบางอย่างอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ที่นี่คือฟาร์มควายที่ได้มาตรฐานทั้งสถานที่และวิธีการเลี้ยง
จนทำให้ได้พันธุ์ควายที่มีรูปร่างขนาดใหญ่สมบูรณ์
ถูกต้องตามคุณลักษณะควายไทยแท้ทุกประการและไฮไลท์ของฟาร์ม
คุณพรมพิริยะสอนสิริหรือคุณเอกได้พาเราไปเจอกับพ่อพันธุ์ควาย
ขนานนามว่าเป็นพญาควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรหนักประมาณ หนึ่งจุดสี่ ตัน
โดยมีความสูงเทียบเท่ากับคนตัวสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
ทางฟาร์มเนี่ยได้ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าแก้วฟ้า
ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ที่ทางฟาร์มจะใช้เชื้อในการขยายพันธุ์
โดยทางสอนซีริฟาร์มได้ประมาณค่าตัวของพญาควายเผือก